ก่อนหน้านี้ราคากิโลกรัมหนึ่งเนี่ยเกือบ สองร้อย บาทนะ
แต่ว่าราคาเริ่มถูกลงบ้างแล้วค่ะ
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ได้มีการนำเข้าพริกมาจากเวียดนาม

ทำให้ราคาลดลงไปประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
และจุดรับซื้อสินค้าเกษตรหรือล้ง ตลาดผักผลไม้และห้องเย็นที่ตลาดไทย
จากเดิมกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
เหลือเพียง๑๓๐๑๕๐บาท
เนื่องจากมีการนำเข้าพริกมาจากเวียดนามจากพม่าค่ะ
กระทรวงพาณิชยอมรับว่าสามารถนำเข้าได้โดยไม่มีการจำกัดจำนวน

ราคาลดลงจากเมื่อวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เหลือ เก้าสิบ บาท
ส่วนมะนาวเพิ่มขึ้นจากปกติราคาเฉลี่ยลูกละ ห้าสิบ สตางค์เป็น เจ็ด บาทนะคะ
ส่วนสถานการณ์ราคาผลไม้นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ปีนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณร้อยละสิบเนื่องจากผลผลิตลดลงค่ะ
ต้นฤดูยังยังได้รับเสียงบ่นอยู่ว่าแพง
บอกว่าแพงก็ต้องต้องให้เกษตรกร
เพราะว่าคำว่าแพงที่ผู้บริโภคเนี่ย
เราตามตลอดเส้นทางว่าเกษตรกรได้แพงด้วยหรือเปล่า
ก็คำตอบคือเกษตรกรได้แพงด้วย
สำหรับผลการตรวจสอบการเข้ามาลงทุนของล้งต่างชาติในตลาดไทย
พบว่ามีผู้ประกอบการชาวจีนทั้งหมด สิบห้า ราย
ดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนอีก สามพันห้าร้อย รายเป็นผู้ประกอบการชาวไทย
ดังนั้นสัดส่วนการเข้ามาของนักธุรกิจมีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสาม
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้มงวดให้ผู้ประกอบการต่างชาติดำเนินธุรกิจให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
โดยเฉพาะการป้องกันการนำเข้าผลไม้จากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์เป็นผลไม้จังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่ศุลกากรและกรมวิชาการเกษตรตรวจสอบถึงแหล่งที่มาผลผลิตอย่างเคร่งครัด
ขณะที่จำนวนผลไม้ที่เข้าสู่ตลาดไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีทั้งหมดประมาณ หนึ่ง ล้านตัน
แบ่งเป็นผลไม้ในประเทศ เจ็ดแสน ตัน และ สามแสน ตันเป็นผลไม้นำเข้านะคะ
แต่ปีนี้ผลผลิตในประเทศลดลง ก็เลยคาดการณ์ว่าจำนวนผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดไทยอาจลดลงประมาณร้อยละสิบ
ส่งผลให้ราคาผลไม้ปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ